เราจับดูดิ ใหม่ๆเลยนะเนี่ย อืม ร้อนๆอยู่เนาะ เช้าเขาเหมาไปเรื่อย โอ้ ถ้าเย็นแล้วมันจะหมด
อืม อย่างวันนี้เราสั่งสองโล อะ
อันนี้ ตาม ตัวนี้ ตักเนี่ยตา
แล้ววันนี้เราสั่งสองโลก
เธอ เธอ
ราคาจักรจันทร์เท่าไหร่นะครับ สามพันห้านะฮะ โลละสามพันห้าครับ
ออกใหม่เลยนะ ครับผม ออกใหม่ ๆ ปีนี้หายากหน่อยใช่ไหมฮะ
นี่หายากมาก อืม